ครอบครัวของน้องปอนเหยื่อไขควงมรณะ
ยังยอมรับว่ายังติดใจสงสัยกับอีกสามคน
ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจยังไม่ออกหมายจับ
เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นเป็นหลานของนักการเมืองด้วย

บอกว่ากลุ่มผู้ที่เข้าไปก่อเหตุมีสิบแปดคน
แต่พอมาที่กองปราบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา

นะครับทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และมีหลักฐานชัดเจนจะไม่ปล่อยไว้เหมือนกันนะครับ
ที่ยอมรับว่าเป็นมือแทงน้องปอน
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรอง

หลังจากร่วมสอบปากคำนางอาบรีรัฐชมโลกมารดา
แล้วก็ญาติของนายธิรพงศ์ทิตฐาน
หรือว่าน้องปอนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร
ที่ถูกนายเดชาธรมูลมณีหรือว่านายไบร์ท
กับพวกรวม สิบหก คนร่วมกันทำร้าย
แล้วก็ใช้ไขควงแทงศีรษะจนเสียชีวิต
เปิดเผยว่าผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
คราบเลือดที่ติดกางเกงยีนของนายไบร์ท
ตำรวจยึดได้จากห้องพักย่านจรรย์สนิทวงศ์
ที่นายไบร์ทเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
ก็กลับห้องพักห้องนี้แล้วก็เปลี่ยนชุด

ขณะที่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการขอผลการตรวจสอบ

เนื่องจากถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดีนะครับ
ขณะเดียวกันยอมรับว่าญาติของผู้เสียชีวิต
ยังมีประเด็นติดใจเกี่ยวกับสามผู้ต้องสงสัย
ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นหลานของนักการเมือง
ที่ยังไม่ถูกออกหมายจับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหรือไม่
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างสอบพยานแวดล้อม
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
เรื่องต้นพบว่าหนึ่งในสามผู้ต้องสงสัยอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ

แต่ต้องสอบสวนให้เกิดความชัดเจนว่ามีความเกี่ยวข้อง
ในการใช้วานให้กลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุหรือไม่
เนื่องจากการสืบสวนเพราะว่าผู้ต้องสงสัยบรายนี้
เคยมีมูลเหตุขัดแย้งถึงขั้นทะเลาะวิวาส
กับกลุ่มผู้เสียชีวิตก่อนที่จะเกิดเหตุสลดครับ
มันมีอยู่มีอยู่คนนึงไม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
มันก็ต้องใส่สอบยาแวดล้อมก็เขามันเคยมีเรื่องวิวาดกันมาก่อน
อันนี้อยู่ในสำนวนนะอยู่ในสำนวน ครับแต่ยืนยันถ้าถ้า ถ้าถ้าถึงก็ขอออกหมายจับทั้งหมดนะฮะ
หลังจากที่คดีถูกโอนมาอยู่ในความรับ
ในการทำงานของตำรวจมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็ชื่อว่าบุคคลที่ถูกซัดทอดอีกสามคน
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุมทำร้ายน้องปอน
พร้อมย้ำว่าหลังเกิดเหตุครอบครัวถูกข่มขู่จริง

ขับเวียนไปวนมาหน้าบ้านของพยาน
จนเกิดความหวาดกลัวครับ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ต้องหาก่อนหน้านี้
บอกว่าสาเหตุที่ไม่ให้การกับตำรวจภูทรเมืองชะอำบอก
ที่บอกว่าเกรงกลัวอิทธิพลในพื้นที่
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ

แล้วก็ไม่รู้จักผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

ตอนนี้ก็ ก็คดีก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เป็นหน้าที่ของกองปราบอะค่ะ มั่นใจค่ะ แสดงว่าเรามั่นใจ

และทางเจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือกับผู้เสียหายเป็นอย่างดี

ที่ที่บ้านแม่ไม่มีนะ
ที่บ้านแม่ไม่มีแต่ที่หอของลูก มี ที่หอที่หอที่หอพักมี ก็ตอนนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ คือเพื่อนเพื่อนหลานทุกคน
ก็มีอะไรก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่กองปราบหมดอะค่ะ

ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของน้องปอนะครับ
เมื่อวานนี้คุณแม่ของน้องปอน

พรบค่าตอบแทนผู้เสียหายในคดีอาญา
จากรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ก็มีพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลบรองพบตร.
เป็นประธานนะครับรับมอบเงินกันที่กองปราบนี่แหละครับ